คุณผู้ชมครับแก๊งวัยรุ่นนะฮะขี่มอเตอร์ไซค์ครับเอามีดไปไล่ฟันคน
ล่าสุดมีเด็กนักเรียนถูกฟันได้รับบาดเจ็บนะครับพ่อค้าขายผลไม้เนี่ยนะฮะ
เห็นเหตุการณ์บอกว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้ง
คาดว่าผู้ก่อเหตุนั้นเป็นเด็กนักเรียนที่อยู่ในพื้นที่

ถนนเอกชัยนะครับหน้าวัดโพแจ้นะครับอำเภอเมืองสมุทรสาครครับขี่มอเตอร์ไซค์หลบ
หนีไปเป็นชายวัยรุ่นนะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมาต่อมาครับวันที่สิบสาม
ก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะครับครั้งนี้มีผู้บาดเจ็บเป็นเด็กนักเรียนชั้นมัธยม
ด้วยนะครับสองคนถูกกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยคาดว่าเป็นกลุ่มเดียวกันกับที่ก่อเหตุก่อนหน้านี้
เพราะว่าจุดเดียวกันเลยฮะผู้หญิงอายุสิบเก้าปีคนหนึ่งครับเป็นพี่ของเด็กชาย
อายุสิบสามหนึ่งในผู้บาดเจ็บนะครับจากเหตุการณ์นี้บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากน้องชาย
ครับก็คือขี่รถไปโรงเรียนที่เคยเรียนกำลังจะกลับบ้านระหว่างทางครับไปส่งเพื่อนก่อนนะฮะ
พร้อมกับชี้หน้าด้วยคุณผู้ชมครับเพื่อนของน้องชายที่ซ้อนท้ายก็พยายามปฏิเสธบอก
ปัดไปแล้วว่าไม่ไม่ไม่ผู้ก่อเหตุครับฟันแขนน้องชายตนเองจนรถเสียหลักนะฮะ
ชนกับรถกระบะครับก่อนที่คนเห็นเหตุการณ์จะช่วยเหลือ
เหตุการณ์นี้น้องของเขาได้รับบาดเจ็บเย็บไปห้าเข็มนะฮะ
น้องชายยืนยันไม่รู้จักกับกลุ่มผู้ก่อเหตุมาก่อนแน่นอนนะครับ
ล่าสุดนั้นเราลงไปยังพื้นที่เกิดเหตุนะคุณผู้ชมครับ
คุณอนุรักษ์จ้อยเจริญอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นพ่อค้าขายผลไม้อยู่ริมทางครับ
บอกว่าเมื่อวานนี้ก็คือวันที่สิบสี่ใช่ไหมยังมีกลุ่มวัยรุ่นนะ
ถือมีดยาวมาไล่ฟันคู่อริอยู่เลยตนเองเนี่ยก็ไม่เห็นว่าผู้ก่อเหตุเป็นใคร
เพราะว่าแต่งกายมิดชิดนะครับมาทั้งกลุ่มแต่ก็คาดว่าน่าจะเป็นนักเรียนในพื้นที่ครับ
เบื้องต้นครับพี่สาวแล้วก็น้องนักเรียนอายุสิบสามที่ถูกฟันเนี่ยนะครับไปแจ้งความเอาไว้ที่สภ.เมืองสมุทรสาครนะครับ
ทางตำรวจก็กำลังเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุนะฮะโอ้โหก่อเหตุอุกอาจมากคุณผู้ชมครับ
ริมถนนที่คนสัญจรผ่านไปผ่านมาเยอะแยะมากมายนะที่สำคัญนั้นตอนกลางวันด้วย
อ่า ใช่ก็ต่อหน้าต่อตาริมถนนเลยอะนะคะ นะฮะ โอ้โหใช่ใช่